ถ้าเกิดว่าเวลาคนที่แสดงความรักกับแฟนส่วนใหญ่ทำอะไร
บอกรักส่งการ์ดเขียนการ์ดให้ให้ดอกไม้ว่ากันไปแค่นี้
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเป็นแฟนนักฟุตบอลอย่างคุณเมพิชชนาธิ์กับหนุ่มเจชนะทิพย์
จะแสดงความรักทั้งทีจะมาทำอะไรแบบแบ๊วใสธรรมดาไป
ไปดูค่ะว่าเมย์เขาจัดแบบไหนให้หนุ่มเจค่ะ

นี่นะคะเป็นแฟนนักบอลทีมชาติทั้งทีน้อยกว่านี้ได้ไง
ดาราสาวคนสวยเมพิชชนาธิ์ค่ะ
ก็เลยขอโชว์ความคิดถึงหนักมากออกมาเป็นลีลาฝีเท้าแน่นนะคะ
วดเข้าไปที่ลูกฟุตบอลจำลองขนาดยักษ์ค่ะทั้งที่ยังสวมชุดราตรี
แต่เปลี่ยนมาสวมรองเท้าผ้าใบสีเจ็บแล้วพร้อมกับข้อความว่าคิดถึงจุง
แล้วก็ติดแฮสแท็กไปยังเจชนะทิพย์ค่ะแฟนหนุ่มรุ่นน้องนี่แหละ
ซึ่งก็มีคอมเมนต์น่ารักจากเมซี่เจคนดีคนเดิมนะจ๊ะ
ตอบแบบขำแซวแฟนสาวว่าคงเห็นตัวเขาเป็นลูกฟุตบอลลูกนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็เลยเรียกเสียงกริ้วกร้าวจากเหล่า follower ได้แน่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
และถ้าสังเกตนะคะช่วงเวลาที่โลกเปลี่ยนเป็นสีชมพูนี้ของสาวเมย์
จะเห็นได้ว่าเกือบทุกภาพนี่คุณผู้ชมดู
นางจะแท็กชื่อเจชนะทิพย์ตรงที่หน้าอกด้านซ้าย
มันมีหัวใจอยู่ไง เออนะคะก็ คุณ
ให้รู้ว่าใจดวงนี้เป็นของเจมีเจ้าของแล้วนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยคนมีความรักเนาะทำอะไรก็ดูแบบ
เป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งแม้กระทั่งการเตะลูกฟุตบอลน่ะ
ยังดูหวานกุ้งกิ๊งเลยคุณลองเอาไปเตะสิ
เดี๋ยวนี้คุณเมย์ไม่ใส่แล้วส้นสูงนะจ๊ะแขวนไว้บ้าน
ณจุดนี้ใส่ได้แค่รองเท้าผ้าใบและรองเท้าแตะเท่านั้นจ้
เออให้เกียรติคนที่ยืนข้างไงล่ะคุณ